ส่วนอีกหนึ่งครอบครัวครอบครัวนี้น่ารักมากเลยนะคะ
คุณแม่แอฟทักษะออนกับ น้องปีใหม่นี่ปีใหม่เพิ่งผ่านวันคล้ายวันเกิดมาหใช่ค่ะ
อายุสี่ขวบแล้วนะสำหรับกุลสตรอง สองพันสิบแปด ถึง สองพัน
ต้องใช้คำนี้เพราะว่าประเด็นดราม่าเนี่ยใครจะดราม่าหนักหนาขนาดไหน
เชิญค่ะเพราะว่าแม่แอฟยังคงทำหน้าที่คุณแม่แบบเต็มที่
จัดงานวันเกิดครบรอบสี่ขวบให้กับลูกสาวน้องปีใหม่เด็กหญิงเอวาริน
พาไปทำบุญอย่างที่เราเห็นแบบนี้
แล้วก็มีงานปาร์ตี้เล็กด้วยนะคะในทีมชุดกริตเตอร์ตามใจลูกค่ะ
รวมไปถึงพาลูกสาวแล้วก็หลานไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น
สนุกสนานค่ะคือพา พาปีใหม่กับหลานไปอะค่ะ

พอเขาได้ไปที่ปกติไปเที่ยวกับแม่ไงมันก็อีกแบบนึง
อันนี้เขาได้ไปแบบมีมุมของเด็กวันเกิดที่ตรงวันนะคะ
วันที่หนึ่งเขาก็ได้แบบเป่าเค้กได้มีญาติญาติมีเพื่อนมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็แฮปปี้ได้เป่าเค้กได้แกะของขวัญได้ไปวัดทำบุญอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ครบครบทุกอย่างค่ะ
แล้วปีใหม่เขาก็เลยเลือกให้แอฟแล้วเขาก็พูดเองคิดเองอะไรเอง
เขาเลยว่าเขาอยากให้คุณแม่ใส่ชุดนี้วันเกิดเขา

ทำตามสัญญาค่ะก็เพื่อลูกแม่ทำได้จ้ะ
แต่แม่ก็เขินค่ะเขินคนในร้าน
ของขวัญเหรอคะของขวัญมันหลายอย่างไปหมดเลยค่ะ
ก็ให้เค้กติมที่เขาชอบแล้วก็แบบของเล่นที่เขาอยากได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็คือที่สำคัญที่สุดคือแอฟว่าคือพาไปเที่ยว
เพราะว่าเขาจะเหมือนแอฟค่ะคือมีความสุขที่สุดตอนที่ไปเที่ยว

คือคุณแม่เนี่ยตามใจน้องปีสุดแหละวันเกิดแบบนี้ทั้งที
ปีใหม่อยากให้คุณแม่ใส่ชุดกริตเตอร์ชุดนี้คุณแม่ก็ใส่ให้
สเอ่ยท่าอะไรเอ่ย

สุดนี่คือแบบโอ้โหแต่ละท่าโพสต์ของปีใหม่
รู้เลยว่าอนาคตเนี่ยซุปเปอร์โมเดลแน่นอนนะคะ

เป็นกำลังใจให้กับพี่แอฟในทุกเรื่องราวด้วยนะจ๊ะ